มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ฮะต่อหน้าต่อตาแต่ทำอะไรไม่ได้
คุณเคยเจอลักษณะนี้ไหม?
คือคุณป้าท่านหนึ่งกลับมาถึงหน้าบ้าน
ปรากฏว่าเห็นผู้ชายคนนึงนะเข็นมอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านของป้านี่แหละ
เปิดประตูเข็นมอเตอร์ไซค์เอาผ้าใบขึ้นหน้าตาเฉยเลย
คุณป้าตอนแรกคิดว่าเป็นหลานชายเอามอเตอร์ไซค์ออกมา
ป้าตะโกนถามเอ๊ะใช่หลานเปล่าใช่หลานเปล่า
สุดท้ายไม่ใช่เป็นชายแปลกหน้า

สุดท้ายผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์ของคุณป้าไปหน้าตาเฉย
อย่างนี้เรียกว่าขโมยต่อหน้าต่อตา
คุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดกันนะฮะ

คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมก็เสมือนเป็น

เห็นจะโจรมันเปิดผ้าใบบ้านออก
เปิดประตูออกเอามอเตอร์ไซค์ออกนะฮะ

คุณป้าก็เข้าไปถามเอาทำอะไรทำอะไร

คือป้าคงงแล้วคงอึ้งด้วยตอนนั้น

คือใส่ชุดของหลานชายออกไปด้วย

และทีนี้ป้าก็เห็นกับตาแล้ว
แต่ทีนี้ต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจตามจับนะฮะ
วงจรปิดจากบ้านหลังหนึ่งในซอยวุฒาบราม

ของวันที่หกธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
คนร้ายเนี่ยก็เป็นชายบุกเดี่ยวแล้วฮะ

ขี่ออกไปต่อหน้าต่อตาคุณป้าเลยนะฮะ
กไก่นเนเจ็ดเจ็ดห้าสี่นะครับ

เชื่อไหมฮะว่าจริงแล้วเนี่ย
คนร้ายเนี่ยวนเวียนอยู่หน้าบ้านป้าเนี่ย

มันมีคลิปวงจรปิดอีกคลิปหนึ่ง
ที่เห็นว่าคนร้ายมาช่วงกลางวัน

นี่คุณนี่วนเวียนนี่คุณดูสิ

เล็งแล้วข้างในบ้านมีมอเตอร์ไซค์นี่ว่า

รอเวลาไปเรื่อยจนกระทั่งสองทุ่มกลับมาใหม่
ก็ยังใส่ชุดเดิมกลับเข้าไปนะคุณแต่

ไปเปลี่ยนชุดของหลานชายคุณป้าผู้เสียหายออกมาด้วยนะครับ
ป้าบอกว่าตอนนั้นป้านะก็กลับบ้านมาพอดี

ก็งงงวยอยู่ว่าผู้ชายคนนี้คือใคร
ตอนแรกนึกว่าหลานชายก็ตะโกนเรียกไปหลานหรือเปล่าหลานหรือเปล่า

แต่ป้าทำอะไรไม่ได้เพราะป้ากลัว
คุณผู้ชมฟังเสียงคุณป้าหน่อยนะฮะ
พี่ก็เลยว่าถามว่าอ้าวเป็นใครทำไมมาขโมยรถ
เขาก็ขึ้นรถแล้วเขาก็ออกไปเลยค่ะไม่พูดไม่อะไร
พี่ก็ตกใจอยู่พี่ก็เข้าไปดูเขาก็ค้นของ

ของก็ยังอยู่แต่ว่าบนบ้านก็คน
แต่ของไม่หายเอาไปแต่จักรยานยนต์
เห็นบอกว่ามีการเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนรองเท้าของเรา ค่ะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นรองเท้าของหลาน
เปลี่ยนเขามากางเกงขาสั้นเขาไปกางเกงขายาว
เสื้อแขนยาวใส่หมวกเลยค่ะ
คุณป้าเขามากางเกงขาสั้นเขาไปกางเกงขายาว
เขามาตัวเปล่าแต่เขาเอามอเตอร์ไซค์ไปด้วย
คุณคิดดูนะฮะคือเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบ

ข้าวของกระจัดกระจายเลยคนร้ายไม่ได้อะไรอื่นไปนะ
จากมอเตอร์ไซค์ป้าบอกมอเตอร์ไซค์ป้า
ป้าก็ดันเสียบกุญแจคาไว้อีก
คุณผู้ชมฮะแล้วคนร้ายก็ได้ชุดของหลานชายไป
แล้วก็ทิ้งรองเท้าแตะของคนร้ายที่ใส่มา
ไว้ให้ดูต่างหน้านี่คู่นี้เย็นคู่นี้นะครับ
บอกว่าคนร้ายคาดว่าน่าจะเป็นคนสนิทกับหลานเขยนี่แหละ
และเคยมาบ้านสองครั้งนะเพราะว่าดูจากกล้องวงจรปิด
ก็ว่ารูปภัณฑ์สันธารลักษณะคล้ายคลึงกัน

แล้วก็อย่างที่บอกเห็นมาวนเวียนตอนสิบโมงเช้าแบบนี้
เสียดายรถจักรยานยนต์ซื้อมาด้วยเงินน้ำพักน้ำแรง

หลังเกิดเหตุนำภาพจากกล้องวงจรปิด
ซึ่งเห็นใบหน้าคนร้ายชัดเจนมอบให้กับตำรวจแล้ว

อย่าให้มาก่อเหตุซ้ำในชุมชนนะครับ
เพราะว่าในชุมชนส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นผู้สูงอายุด้วยเห็น